คุณผู้ชมมาดูชีวิตของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
น่าเห็นใจมากแล้วก็ครอบครัวก็น่าเห็นใจมาก

แต่ว่าปรากฏว่าเธอป่วยเป็นโรคพุ่มพวงค่ะ
หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองที่หนึ่งในล้านคนจะเจอสักคนหนึ่งนะคะ
ตอนนี้ลำบากมากถูกตัดมือไปข้างหนึ่งนะคะ
แล้วก็คาดการณ์ว่าต่อไปอาจจะต้องตัดอีกข้างหนึ่ง
รวมถึงเท้าทั้งสองข้างด้วย

อยู่ที่ตำบลสันทรายอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะคะ
ที่เห็นอยู่นี้คือน้องนิวอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวง
น้องนิวอาศัยอยู่กับพ่อที่ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ
แล้วก็มีตาที่เป็นต้อกระจกสองข้าง
รวมถึงยายที่ป่วยนอนติดเตียง
คือน้องนิวเล่าบอกว่าเธอเพิ่งเรียนจบปริญญาตรี
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงรายยังไม่ได้รับปริญญาเลยค่ะ
แต่ว่าป่วยเป็นโรคนี้ซะก่อน
โดยอาการเริ่มชาที่มือเท้าตั้งแต่ต้นปี
พอไปหาหมอก็รักษาตามอาการ
จนกระทั่งช่วงต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมา

แล้วก็ไหม้เป็นสีดำจนกลายเป็นเนื้อตาย
ก็กลัวจะลุกลามไปอีกก็เลยต้องตัดนิ้วมือซ้ายทั้งหมดถึงข้อมือค่ะ
ส่วนนิ้วมือขวาก็นี่แหละค่ะไหม้ดำ
หมอบอกว่าเดี๋ยวแผลมือซ้ายดีขึ้น
ก็จะต้องตัดมือขวาอีกข้างหนึ่ง
นั่นหมายความว่าต่อไปเธอจะไม่มีทั้งสองข้างเลยนะคะ
แล้วยังไม่จบคุณผู้ชมค่ะโรคนี้เริ่มไปที่เท้าค่ะ
คาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยก็อาจจะต้องตัดเท้าทิ้งอีก
แล้วมันก็จะลุกลามไปตามตัวเริ่มมีรอยแผลไหม้ตามผิวหนังที่เอวด้านซ้าย
ซึ่งตอนนี้การรักษาก็คือรักษาตามอาการค่ะ
โรงพยาบาลบอกว่าเป็นโรคหลอดเลือดเล็ก
การรักษาต้องฉีดยารอบเอวให้ยาแก้ปวดมอร์ฟีน
กินหลังอาหารสิบหกเม็ด
แล้วถ้าดูครอบครัวอย่างที่ที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
ลำบากมากค่ะคือตอนนี้คนที่เป็นหลักคนเดียวของครอบครัวนี้คือพ่อ
ดูแลทุกชีวิตในครอบครัวรับภาระหนักอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วก็ต้องรักษาเธอซึ่งอาการก็กำเริบขึ้นเรื่อย
พ่อไปกู้เงินมาหกหมื่นบาทเพื่อรักษา
ช่วยตัวเองไม่ได้เลยเงินก็ไม่รู้จะรักษายังไง
ช่วยตัวเองยังช่วยไม่ได้เลยตอนนี้ใช้ได้เพียงสิทธิ์ประกันสังคม
เท่านั้นเองค่ะแล้วสิ่งที่จำเป็นอย่างเมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมเห็นคือน้ำเกลือต้องเอาไว้ล้างแผลมีผ้าพันแผล
มีเบตาดีนนะคะเนี่ยวันนี้เราก็ขอนำเสนอเรื่องราวของน้องนิว
ซึ่งคือเรียนจนจบกำลังจะได้ช่วยครอบครัวอีกแรงหนึ่ง
แต่วันนี้กลับกลายเป็นต้องนอนแล้วก็ต้องให้พ่อช่วยหาเงิน
แล้วก็ต้องดูแลคนอื่นในครอบครัวอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วยเหลือน้องนิวนะคะ
ก็สามารถติดต่อนายเกษมทรายทาหรือว่าช่วยค่าใช้จ่ายโดยการ
เดี๋ยวเราขึ้นเลขบัญชีให้ที่ หน้าจอนะคะนี่ครับหน้าจอแล้วฮะ
หรือถ้ามีหน่วยงานไหนเนี่ยอยากจะช่วยดูแลน้องนิวก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ